มาดูเหตุการณ์นี้คือไม่ต้องของขึ้นคุณของขึ้นเหมือนกัน
แต่ไม่ต้องมีพิธีอะไรล่ะอยู่มันขึ้นเองขึ้นเพราะอะไรคุณ
ความคึกขนองความห้าวนะฮะที่อายุทยาเนี่ย
นักศึกษาต่างสถาบันครับโอ้โหถือมีดไล่ฟันกันอุกอาจกลางเมืองเลย
คุณผู้ชมไปดูของขึ้นกันกลางถนนแบบนี้นะฮะ
เธอ มีปืนด้วยว่ะใช่ป่ะ

วะ ปืนหรือมีดวะ มันโดนเขา
แล้วในมือนะยาวนี่คืออะไรคุณจะปืน
คนอยู่ในรถเนี่ยเธอเธอเรียกคนขับนะเธอเห็นไหม
เนี่ยมีการตีกันตรงถนนแบบนี้นะฮะนี่เราก็
กับนางสาวจอยนามสมมุติซึ่งเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็เรียกคนในรถเธอเธอช่วยกันดูหน่อยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถยนต์จะไปทำงาน
และผ่านหน้าวิทยาลัยดังนะครับของจังหวัดพระนครสิทธิยา
นักศึกษาขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสองคน
ซึ่งคนซ้อนถือมีดเข้าทำร้ายนักศึกษาต่างสถาบัน

ซึ่งพยายามหาสิ่งของจะตอบโต้ด้วยการแบบโอ้โหไล่เหมือนกันนะครับ
คว้าอะไรได้คว้าเอาหินหรือว่าไม้หรืออะไรก็ตามนะฮะ
ทำให้อีกฝ่ายนะคุณต้องขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างที่เห็นในคลิป
คลิปสั้นแหละแต่มันก็สะท้อนออกมาเนอะ
ว่ายังมีความรุนแรงของน้องนักศึกษา
แหมพอขี่มาเจอคู่อริต่างสถาบัน
เขาแค่อยู่ข้างถนนแค่นี้ก็จะตีกันแล้วนะฮะ

คือบางคนเห็นก็บอกว่าถ้าเด็กพวกนี้เกิดเร็วกว่านี้

ใช่แล้วเขาบอกแจ้งพิกัดไว้ด้วยนะฮะ
ด้านข้างวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนถนนโรจนะ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจังหวัดพระนครสิทธิยา
อยากให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ป้องปรามเหตุแบบนี้นะครับ